คนขี่มอเตอร์ไซค์ตัวเล็กตัวอีกจริงนะ
ไปทำธุระที่ไหนจอดไว้หน้าบ้านข้างบ้านข้าง
มหาวิทยาลัยข้างหอพักหน้าร้านสะดวกซื้อ
กุญแจต้องเอาออกนะคะ
แม้ว่าจะคิดว่าลงไปแค่นาทีเดียวสองนาทีห้านาทีหรืออะไรก็ตาม
เพราะว่าเนี่ยนักศึกษาคนนึงค่ะโพสต์คลิปวิดีโอนี้ไว้บอกว่า
เป็นการยื้อแย่งรถจักรยานยนต์ระหว่างผู้ชายกับนักศึกษาหญิง
เหตุเกิดหน้าร้านสะดวกซื้อภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนี่

แต่มอเตอร์ไซคันนี้ไม่ใช่ของเขา
เป็นของนักศึกษาหญิงคนหนึ่งเธอวิ่งมากระชากอย่างนี้เลย
เนี่ยรถเธออะเธอก็ยื้อไว้แล้วก็มีเพื่อนวิ่งมาช่วย

คนร้ายก็ไม่หยุดนะพยายามจะขี่ไปให้ได้
สุดท้ายไม่รอดนะคะเล่าให้ฟังก่อน
ผู้สื่อข่าวเราพอเห็นคลิปนี้นะก็เลยรีบไปลงพื้นที่เลย
ไปพบกับนางสาวสุวิชาดามีกงอายุสิบเก้าปี
นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์

ทะเบียนแปดห้าห้าสี่ระนองนะ
น้องบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยสิบโมงพี่
ตะวันนี่สองหัวเลยค่ะสิบโมงสี่สิบนาที
เมื่อวานนี้เธอกับเพื่อนสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน
จอดหน้าร้านสะดวกซื้อเธอเนี่ยเข้าไปซื้อของ
แต่ไม่ได้ถอนกุญแจออกไงก็เสียบคาไว้ดับแค่เครื่อง
พอเดินออกมาจากร้านโอ้โหเป็นจังหวะผู้ชายคนนี้
คร่อมมอเตอร์ไซค์เธออยู่เธอตะโกนถามก่อนเลย
พี่ขึ้นรถผิดคันหรือเปล่า
แต่คนร้ายไม่สนใจสตาร์ทเครื่องแล้วก็พยายามจะขี่ออกไป
เห็นแบบนี้รู้เลยว่าขโมยแน่
วิ่งมายื้อแบบที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะครับ
แล้วเพื่อนก็วิ่งมาช่วยยื้อขวางทางยื้อยุดกันไป
สุดท้ายคนร้ายก็ขี่ออกไปเลย
น้องบอกว่ามอเตอร์ไซคันนี้แม่อุตส่าห์ซื้อไว้ให้ใช้
สำหรับเป็นยานพาหนะในการไปเรียน
เสียใจมากที่เกิดเหตุแบบนี้
เพราะว่าน้องบอกว่าไม่น่าเลย
มันเป็นทรัพย์สินที่ก็ใหญ่แล้วแม่ก็อุตส่าห์ซื้อให้

อยากให้ตำรวจสพขุนทะเลเจ้าของท้องที่เนี่ย
ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยด่วนนะคะ
เพราะว่ามีพฤติกรรมก่อเหตุแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย